คุณคะสิริมาแล้วค่ะถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริ
มงคล รวบตึง ดึงดาว จากคำทำนายทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง
สัปดาห์นี้ถือว่าหลีมาเตือนไว้ให้ระวังห้าราศี
คนดวงตกเดือนมิถุนายนมีราศีไหนบ้างป๊ะไปดูกัน
อันดับห้าราศีมีนจะมีเรื่องจุกจิกจุกจิกยุกยิกหัวใจ
จากคนในบ้านมาทำให้ปวดหัวรัวถึงเซลล์สมอง
ต้องคอยเคลียร์กันจนเคลียร์แคมหมายถึงยาแก้อาการปวดเมื่อย
ตามเนื้อตัวนะอย่าคิดลึกก็อย่างนี้ใหม่
หลีถึงยังไม่อยากมีครอบครัวเพราะกลัวเพลียใจแต่ไม่เป็นไร
เคราะห์ร้ายมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปลาเดอร์อันดับสี่ราศีพิจิก
ดวงไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันก็มีต้องระวัง
พวกกล้ามเนื้อกระดูกพวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็อย่างว่าแหละ
ลื่นลมอาจเสียรักแต่ถ้าตกหลุมรักอาจเสียตัว
ตัวเลขในบัญชีใหม่เนี่ยชอบคิดลึกอยู่เรื่อย
มีโอกาสก็ไปวัดทำบุญบ้างนะสะดอกเคราะห์ดังโป๊ะโป๊ะ
ให้ดวงที่มันตกตกเด้งขึ้นบ้างไรบ้างก็ดีนะเอเออันดับสามราศีพฤษภ
ช่วงนี้ระวังเรื่องเอกสารไว้หน่อยก็ดีนะเซ็นอะไรซีซัวขึ้นมา
ตอนนี้เซ็นโอนทุกอย่างมาเป็นชื่อหลีก่อน เดี๋ยวหลีดูแลให้พลางพลางไม่งั้นหายไป
ร้องไห้ขี้มูกโป่งพอง หลีไม่รู้ด้วยนะ

อาจต้องมีเรื่องทำให้เสียชื่อเสียงงานก็โดนคู่แข่งกลั้งแกล้งอีก
ซวยซ้ำซวยซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ ยางกะหนังไทย
จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังดีๆช่วงนี้ขาลงแต่ใจอย่าลงตามก็พอเป็นไงล่ะหลีคงใช่ปะงอก
อันดับหนึ่งราศีกรกฎงานก็กดดันความหวังเจ้านายก็สูงสูงความรักก็กระท่อมกระแท่น
แถมมีเกณฑ์จ่ายตังค์หนักอีกหลายปึกปัญหาเข้ามาพร้อมกันอย่างกับฝูงแมงวัน
กำลังพุ่งไปพองกุญจิแต่อย่าเพิ่งท้อนะฮึบอีกสักเดือนสองเดือน
สิ่งดีดีมีมาชัวร์เชื่อหัวน้องหลีเหอะหน้า
ดูกันอีกทีใครอยู่ในราศีดวงตกแบบนี้ก็ระวังกันให้ดีแล้วนะ
ไม่งั้นจะหาว่าสิริมงคลไม่เตือนเอาละเครียดกันมาพอละ
แยกกันไปให้เวลาทำใจสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่
สำหรับวันนี้ สวัสดีมีชัย I love you.